ท่านผู้ชมครับมีความคืบหน้านะฮะของกรณีพ่อค้านาฬิกาก๊อฟ
ที่ไปข่มขู่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่พัทยาจังหวัดชนบุรี
เพราะว่ามาดูนาฬิกาแล้วก็ไม่ยอมซื้อ

มีคนถ่ายคลิปไว้ได้นะครับเดี๋ยวดูคลิปเหตุการณ์ก่อนนะครับ
เยอะไหม เออแต่นี้นะไม่รู้ที่นี่บอส police ไม่ไม่ได้.
ดวงเออเอาไป
เรียกผู้จัดการมาไล่ออกไปทีสิ อ่าออกไป
Helping you out. You don't want it. เย็นเย็น
ฮะชายเสื้อสีน้ำเงินนะครับ
กำลังพูดจาข่มขู่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ
ซึ่งตอนหลังก็รู้ตัวแล้วรู้ชื่อแล้ว

อายุยี่สิบหกปีเป็นพ่อค้าขายนาฬิกา
แต่เป็นนาฬิกาก๊อปนะฮะก๊อปปี้ยี่ห้อต่างๆนะครับในคลิปกำลังรบเร้าจะขายสินค้าชาวต่างชาติ
ให้ได้ก็รบร้าวไปด้วยข่มขู่ไปด้วย
ว่าถ้าไม่ซื้อเนี่ยโดนนะ
ทำร้ายจะทำร้ายเขานะครับ
คลิปนี้ทั้งหมดความยาวประมาณสองนาทีนะครับ

พอดีมาเที่ยวพัทยากับเพื่อนต่างชาติ
แล้วเจอพ่อค้าเดินมาขายนาฬิกา จากนั้นชาวต่างชาติบอกว่าราคาแพงมาก เพื่อนก็ช่วยต่อราคา แต่
พอต่อราคาเสร็จเมื่อหยิบนาฬิกาขึ้นมาดูพบว่าเป็นของไม่ดีไม่มีคุณภาพก็เลยไม่ซื้อ ก่อนที่คนขายจะไม่พอใจ
แล้วก็ข่มขู่แบบนี้ เขาก็เอาคลิปนี้ไปเผยแพร่นะครับ
คนไปแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับ
ทั้งเรื่องของภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยว แล้วก็ปัญหาที่ประเทศไทยก็เจอมาตลอด
คือการขายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ
ใช่ค่ะก็คือจากคลิปนี้ก็ผิดตั้งแต่ขายของก๊อฟแล้วอะค่ะ
เนี่ยฮะ ล่าสุดตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยาแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามตัวพ่อค้านาฬิกาก๊อปคนนี้ได้แล้วนะครับ
ก็ยึดของกลางได้ด้วยนะครับเป็นนาฬิกาก๊อปปี้ยี่ห้อดังสี่เรือน
สมุดบันทึกการขายหนึ่งเล่มกระเป๋าสะพายอีกหนึ่งใบนะครับนายณัฐพงษ์เพชรสนั่นอายุยี่สิบหกปี
ซึ่งเขาก็ให้การว่าก่อนเกิดเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเขาเดินเลขขายนาฬิกาก๊อปปี้ตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆในเมืองพัทยา
มาถึงจุดที่เป็นบาเบียแห่งหนึ่งถนนเลียบชายหาดเมืองพัทยา
เขาก็ไปเสนอขายนาฬิกาให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติในร้าน
พอเลือกซื้อสินค้าแล้วกลับเปลี่ยนใจไม่ยอมซื้อ แล้วโยนนาฬิกาคืนเขา
อันนี้เขาอ้างว่าโยนนาฬิกา ก็เลยมีปากเสียงกันเกิดขึ้น
ฝ่ายชาวต่างชาตินี่ก็มาด่าบุพการีเขาด้วย
เขาก็โมโหก็เลยเกิดการพูดจาข่มขู่ตามที่เกิดขึ้นในคลิป
แต่บอกว่าก็ทำไปเพราะไม่ได้ตั้งใจพร้อมกับยกมือไหว้ขอโทษคู่กรณี
และชาวพัทยาทุกคนที่เขาทำให้ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวต้องเสียหาย
ฬิกาใส่ใส่ผมก่อนครับด่าแม่ผมครับชาวต่างชาติขอโทษที่ทำให้ ทำให้ผิดชื่อเสียงครับ ขอโทษครับ ครั้งหน้าจะทำอีกเปล่า ไม่มีแล้วครับ สัญญาครับ สัญญานะ
ไม่มีแล้วเขาบอกคือไม่มีนาฬิกาแล้วตำรวจยึดหมดแล้ว
จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วใช่ไหม นี่ต้องไปตามที่สมุดบัญชีด้วยนะ
มีสมุดบันทึกด้วยเนี่ยไม่รู้ว่ามีใครให้มาขายอีกทีหนึ่งหรือเปล่านะครับ
ตำรวจแจ้งสองข้อหานะครับก็คือจำหน่ายเสนอจำหน่าย
หรือมีไว้เพื่อจำหน่ายซึ่งสินค้าที่มีเครื่องหมายการค้าปลอม
แล้วก็ข้อหากระทำการด้วยประการใดต่อผู้อื่นทำให้ได้รับความเดือดร้อนรำคาญนะครับ
สพเมืองพัทยาก็ดำเนินคดีไป
ค่ะ มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่ง

จริงส่วนตัวไปก็ยังเห็นนะยังเห็นคนเดินขายอยู่ข้างทางอะไรอย่างนี้